คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่เกิดขึ้นอีกแล้วซ้ำแล้วและซ้ำอีก
กับกรณีรถเนี่ยชนคนตรงทางข้ามม้าลาย
ซึ่งเวลาเราเห็นเนี่ยทางม้าลายเราก็ควรจะชะลอไว้หน่อย

อันนี้คือชนไปแล้วขอดูอีกทีนึงได้ไหม
คืออันนี้เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนนะคะคุณผู้ชมคะ
อยู่ที่หน้าโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี

ในขณะที่น้องกลุ่มนี้เขากำลังจะข้ามทางม้าลายจุดนี้
กลุ่มเพื่อนเหมือนกับอยู่ด้านหน้า
แล้วเห็นว่ามีรถมาก็เลยหยุด
แต่น้องเหมือนเขาอยู่ด้านหลังออกไป
ก็คงไม่เห็นว่ามันมีมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งตรงมา

แล้วสุดท้ายมอเตอร์ไซค์เขาก็หยุดไม่ทัน

คือล่าสุดเนี่ยน้องนักเรียนคนนี้เป็นน้องนักเรียนมสองนะคะ
ก็เป็นจังหวะที่เด็กเนี่ยกำลังจะเหมือนกับข้ามถนนนี่แหละ
ไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนเกิดขึ้นตอนเช้าเมื่อวานนี้เอง
ทางด้านรองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียนค่ะ

ทั้งครูแล้วก็รอปภเองก็กำลังอำนวยความสะ

และกลุ่มนักเรียนที่บาดเจ็บเนี่ยอย่างที่บอกเขากำลังข้ามทางม้าลายจะเข้าโรงเรียน
ตอนนั้นรถคันนี้ก็พุ่งมาชนน้องมสองนะคะจนน้องตัวลอยกระเด็น
แต่เป็นจังหวะเดียวเหมือนกันที่มีรถพยาบาลผ่านมาพอดี
ครูรีบให้รถพยาบาลช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านช้างค่ะ
เบื้องต้นนะคะตัวน้องมสองคนนี้มีอาการบาดเจ็บที่ขาหักกระดูกแตกทะลุเนื้อนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาต่อที่โรงพยาบาลยมราชนะคะ
คู่กรณีเองค่ะเขาให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอะไร
เขาบอกว่าตัวเขากำลังขี่รถเนี่ยจะไปทำงาน
พอมาถึงตรงนี้จุดเกิดเหตุเห็นกลุ่มนักเรียนแล้วแหละแต่เขาหยุดรถไม่ทัน
ก็เลยชนเข้ากับน้องมสองคนนี้แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้หลบหนีนะคะ
รอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ทั้งตัวคนขี่รายนี้นะคะก็มีการพูดคุยกับผู้ปกครองของน้องมสองแล้ว